ถึงแม้ว่าปปชจะให้ท่านประวิทย์ให้เวลาชี้แจงเรื่องของนาฬิกาแต่ว่าก็ยังไม่จบง่าย
ล่าสุดนะฮะนอกจากเรือนนั้นเนี่ยมีเพจดังเขาไปเอาภาพถ่ายนาฬิการูอีกหนึ่งเรือนมาโพสต์ให้สังคมช่วยกันหาคำตอบ
ก็ไม่รู้ว่าจะแพงเหมือนริชาร์จหรือเปล่า

ขุดยิ่งกว่านักสืบโซเชียลนะเออ
นำภาพขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใส่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่จันทบุรี
เขาบอกว่าภาพนี้มันเกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดกันยายน

ท่านไปในฐานะประธานมูลนิธิอนุรักษ์ป่ามรอยต่อห้าจังหวัด
โดยช่วงที่พลเอกประวิทย์มอบเงินสินใหม่ทดแทนให้กับผู้เยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติช้างป่า
และมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสร้างขวัญกำลังใจ

แพงต่ำสุดก็ประมาณสักเจ็ดแปดเก้าล้านใช่ไหมประมาณนั้นนะฮะ
สนุนราคาอ๋อไม่ถึงเจ็ดล้านอันนี้ประมาณสี่ล้านบาท

นะครับก็เลยเป็นที่มาของคำถามว่าสรุปแล้วพลเอกประวิทย์มีเครื่องประดับโดยเฉพาะนาฬิการูกี่เรือนกันแน่
อันนี้เขาโพสต์ในเพจนี้นะนะครับ
ด้านนายวรวิทย์สุขบุญรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
กล่าวถึงกรณีดังกล่าวบอกว่าถ้ามีประเด็นเพิ่มขึ้นมาก็อยู่ในข่ายที่ปปชจะตรวจสอบเพิ่มเติมได้เพราะว่าก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วนะครับ
แหล่งข่าวจากปปชเปิดเผยว่าจนถึงตอนนี้พลเอกประวิทย์ยังไม่ได้ส่งหนังสือชี้แจงกรณีแหวนเพชรและนาฬิกาหรูไปที่ปปช.
ตามที่ให้เวลาภายใน สามสิบ วัน ซึ่งก็จะครบกำหนด แปด มกราคมปีหน้านะครับ
นี่คืออีกหนึ่งเรือนซึ่งไม่ใช่เรือนที่เห็นวันนี้นะครับ
และท่านี้ก็เป็นท่าที่คนในโซเชียลเรียนแบบ
บางคนเอานาฬิกาปลุกกับคุณผู้ชมใหญ่มาแขวนที่ข้อมือแล้วถ่ายรูปแบบนี้แทนนะฮะ
คือแหมเป็นคนอยู่ท่ามกลางสปอร์ตไลท์มันต้องทำใจค่ะคนจับจ้อง
ก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวให้เวลาท่านก่อนแปดมกราคมใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูท่านชี้แจงเพราะว่าแหมตอนนี้ถามอะไรท่านก็ไม่ค่อยตอบ